ช่วงนี้อยากพามาฟังความทุกข์ใจของสองตายายที่ขอนแก่นกันหน่อยค่ะ
เหตุการณ์เนี่ยมันย้อนกลับไปเนี่ยกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
คือสองตายายเนี่ยนะคะไปเจอกับผู้หญิงคนนึงวัยประมาณสักสามสิบ
ก็มานั่งคุยเจาะแจ๊เลยบอกว่าเนี่ยรู้จักกับลูกรู้จักกับหลานตายายนะ
คุยกันไปคุยกันมาสักพักออกอุบายให้ตายายลุกออกไปจากที่นั่ง
แล้วไปขโมยเงินแล้วเงินที่ว่าเป็นเงินที่ตากับยายเขาเก็บเอาไว้
เป็นค่างานศพของตัวเองเพื่อไม่เดือดร้อนลูกหลานนะคุณ

ตายายที่ว่าก็คือนางคำเหมือนแล้วก็นายอวนสะดาวนะคะ
เป็นชาวบ้านสงแดงตำบลนาแพงค่ะเสียเงินสดไปเอาแบบเน็ตเลยนะ
แสนแปดหมื่นบาทอย่างที่บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ย
กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วค่ะย้อนกลับไปคนร้ายเป็นผู้หญิง
อายุประมาณสามสิบปีอ้างบอกมาจากกรุงเทพเป็นเพื่อนกับลูก
แล้วก็หลานตายายที่ขายของอยู่ที่กรุงเทพนั่นแหละ
พอดีมางานศพญาติที่อีกหมู่บ้านหนึ่งก็เลยแวะมา
พูดจาหวานล้อมทุกอย่างจนตายายแกหลงเชื่อ
อุบายบอกยายยายไปขุดหัวคาอ่อนข้างบ้านให้หน่อยได้ไหม

ก็เอาไปฝากลูกหลานยายอะยายก็อยากทำให้
ส่วนตาเนี่ยไปกวาดขยะอยู่หน้าบ้านพอดี
คนร้ายบอกเดี๋ยวหนูขอเข้าห้องน้ำหน่อยนะคะ
จังหวะเข้าห้องน้ำเนี่ยแหละค่ะไปมุดมุ้งเขา
ลื้อเอาเงินแล้วก็ออกไปเอาหัวขาอ่อน
และลูกมะกรูดด้วยนะยังจะเอาด้วยนะ

ตายายกว่าจะรู้ตัวตอนเข้านอนค่ะ

เงินเกือบสองแสนบาทหายเกลี้ยงเลย
รู้เลยล่ะว่าถูกขโมยจากผู้หญิงคนนั้นแน่

ลูกบอกแม่ใครไม่รู้จัก
ลูกสาวเลยรีบโทรแจ้งตำรวจให้

พอแจ้งตำรวจปุ๊บตำรวจรีบมาเลย
ถามว่าอะไรรู้ไหมคะ

เลขอะไรเขียนชื่อไว้ในแบงค์หรือเปล่า

ตำรวจช่วยดูหน้าคุณยายคุณตาด้วยอายุเท่าไหร่

เลขพศอะไรเลขอะไรเขียนชื่อไว้ในแบงค์ไหม

มันจะตามเจอเลยว่าใช้จากตรงไหนอย่างไร

ตัวเลขบ้างว่าสอง แปด สี่ ศูนย์ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าไม่มี คือหยิบมาก็ใช้จำได้แค่ว่าอันนี้เลขสองศูนย์อันนี้เลขห้าศูนย์อันนี้หนึ่งศูนย์ศูนย์จำแค่นั้นนะคะเท่านั้นยังไม่พอตำรวจยังบอกด้วยว่าอยู่นิ่งๆไม่ต้องพูดเยอะอ้าว ตกลงถามเขาแต่ไม่ให้เขาพูดเยอะ

ยังไงแล้วผ่านมาสี่เดือนไม่มีอะไรคืบหน้าเลยแม้แต่นิดเดียว
ล่าสุดผู้อำกับสพโคกโพชัยคนใหม่เลยเข้าตรวจสอบติดตามคดีเลยค่ะ
รับปากตายายเป็นมั่นเป็นเหมาะบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งคลี่คลายคดีนี้ให้
และจะเอาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้
ที่เอากลับมานำเสนอใหม่เนี่ยคือต้องการจะเร่งการทำงานของตำรวจ
สี่เดือนแล้ว เงียบเลย นั่นสิ
ตำรวจว่ายังไงไปคุยกับตำรวจคนนั้นด้วยนะ
อนะฮะ นะครับ นิ่งอย่าพูดเยอะเนี่ย